ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
ร้องเพลงแบบนี้แน่นอนว่าคิดถึงราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์แม่พึ่ง

คุณผู้ชมค่ะวันวานผ่านไปเร็วมาก
แล้วก็เป็นประจำทุกปีนะที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
เขาจะมีการจัดงานเพื่อรำลึกถึงแม่พึ่งราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ
ซึ่งวัดนะคะก็จะมีการเปิดให้ประชาชนมาทำบุญกราบไหว้หุ่นของแม่พึ่ง
รวมถึงชมคอนเสิร์ตตลอด เก้า วันพี่แจ๊คพลอย
ปีนี้พี่โอ่งสลักจิตนะคะน้องสาวแท้ของแม่พึ่งเนี่ย
ก็ได้มาอัปเดตความคืบหน้างานครบรอบในปีนี้
ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการเตรียมงานกับทางกรรมการวัดทัพกระดานก่อน
แล้วเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนชุดให้กับทางแม่พึ่งด้วยก่อนวันงานด้วยนะคะ
ครอบครัวเขาจะเปลี่ยนปีละสองครั้ง
แล้วก็ครั้งที่สองในช่วงวันก่อนครบรอบด้วยนะคะ
พร้อมกับขอบคุณศิลปินที่มาร่วมร้องเพลงในวันงานด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของตัวเลขรออยู่ใช่ไหม
โอ่งบอกเลยว่าแม่พึ่งเนี่ยเป็นคนที่รักแฟนเพลงมากค่ะ
หลายคนที่มาขอพรขอโชคลาภแล้วสำเร็จตามที่ขอ
ยันนะคะว่าไม่ถึงขั้นที่ว่าเออเป็นเจ้าแม่อะไรขนาดนั้น
แล้วบอกเลยว่าพี่พึ่งนี่นะเป็นแค่ขวัญใจของประชาชนค่ะ
เดี๋ยวไปฟังพี่โอ่งเปิดใจกันสักหน่อยค่ะ
ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีนะคะที่วัดทับกระดาน สิบถึงสิบแปด จัดเหมือนเดิม
ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีส่วนของน้องเพชรก็จะมีที่วัดภาษีสามวันเหมือนกัน
ส่วนวัดทัพกระดานนั้นก็คงจะเป็นคนช่วยดูแล
ดูแลกับทางคณะกรรมการที่วัด
มันเป็นความความเชื่อมั่นของของคนที่รักพี่พึ่งไปแล้วอะ
และอีกอย่างพี่พึ่งเป็นเป็นขวัญใจประชาชน
เป็นขวัญใจของของคนดีกว่า

อย่างว่าบางคนก็เรื่องความกระตันยู
หรือบางคนอยากจะ ได้เรื่องความรัก
ซึ่งแบบความรักหมายถึงว่าความรักของครอบครัว

ก็ต้องรอต่อไปแล้วกันว่าวันครบรอบปีนี้
จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนวัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ